คุณผู้ชมบอกเลยว่าเรื่องปีชงไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะฮะ
ใครรู้ตัวว่าเป็นปีชงต้องรีบเดินสายแก้ชงกันเลยด่วนๆนะฮะ
อย่างเช่นสาวคนนี้ฮะข้าวทิพย์ธิดาดิน

เพราะเจ้าตัวเนี่ยเกิดปีมะเสงซึ่งเป็นปีชงร่วม
ลูกทุ่งสาวเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าเคยได้ยินมาเยอะ
ว่าปีชงเนี่ยไม่ค่อยดีกับเรื่องสุขภาพ
ก็เลยตั้งใจว่าเปิดศักราชต้องมาเดินสายทำบุญขอพรสักหน่อย
ซึ่งพอไปทำมาแล้วเนี่ยเจ้าตัวก็บอกว่ารู้สึกสบายใจขึ้นนะ
งานนี้บันเทิงไทยรัฐเนี่ยก็เลยขอแอบถามสักหน่อยละกันว่า
เห็นว่าใกล้จะถึงวันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วด้วย

เจ้าตัวบอกทันทีเลยว่าพี่เสี่ยงสิจ๊ะ

พอเราได้อ่านแล้วมันก็ถือว่าแบบ
เป็นสิ่งที่ดีก็ในใบนั้นก็ถือถือว่าอ่านแล้วก็มีเรื่องราวดีหลายเรื่องค่ะ
ทั้งเรื่องแบบการงานส่วนใหญ่ก็จะเป็นการงาน
ก็ถือกับว่าเราก็รู้สึกดีแล้วก็แบบมีพลังยิ่งขึ้น
เดินทางไปถ้ำนาคากับเต่าภูสินด้วย คนนั้นก็สายมู
ไหมคะ ใช่คนก็สายมูเลยนะ
ค่ะจริงถ้าเต๋าก็คือเป็นเจ้าพ่อสายมูเลยค่ะ
ก็เลยเห็นเขาไปทำบุญแล้วก็ไปไหว้ถ้ำนาคานะคะ
ก็เลยว่าอยากไปด้วยเต๋าก็ชวนต้องไปนะต้องไปนะ
ถ้าเจ้าปังอยู่แล้วก็สิปังๆขึ้นเรื่อยๆ
ก็เลยว่าพาไปด้วยนะก็บอกเขาแบบนี้ค่ะ
สองเก้า ก็ลองดูแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม เออสองเก้านะคะคุณผู้ชม
ขอให้ปีชงปีนี้เนี่ยมีแต่ว่าชงแต่เรื่องดีๆเข้ามาให้น้องข้าวทิพย์ สาธุครับ